คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่หลายๆคนข้องใจแล้วก็สงสัยแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมาก
บอกว่าต่อไปนี้จะไม่เห็นซ่วมซึมอีกแล้ว
เขาจะให้เปลี่ยนมาเป็นใช้โถชักโครกหมดเลย
ไม่มีซ่วมซึมเหลือในประเทศไทยแล้ว
เรื่องนี้ร้อนถึงกระทรวงสาธารณสุข
ต้องออกมาแจงเลยว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรค่ะ
นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยเลยค่ะว่า พระราชกฤษฎีกาที่ต้องเปลี่ยนจากส้วมซึมนั่งยองเป็นโถส้วมนั่งราบ
ต้องยกเลิกใช้ซ่วมนั่งยองเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
พบว่าพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว
คือพระราชกฤษฎีกากำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเครื่องสุขภัณฑ์เซรามิก โถส้วมนั่งราบ
ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
โดยมาตรา สาม ระบุว่าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเครื่องสุขภัณฑ์เซรามิก โถส้วมนั่งราบ
ต้องเป็นไปตามมาตรฐานเลขที่มอกเจ็ด
ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมฉบับที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ พุทธศักราช สองพันห้า
โดยมีหมายเหตุว่าการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้
เนื่องจากผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเครื่องสุขภัณฑ์เซรามิกโถส้วมนั่งราบ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
และอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและอนามัยของประชาชนได้
หากมีคุณภาพต่ำก็เลยจะต้องเป็นมีการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์เหล่านี้
เพื่อควบคุ้มครองผู้บริโภคและเพื่อป้องกันความเสียหายอันเกิดแก่ประชาชน
ซึ่งสืบเนื่องจากแผนแม่บทพัฒนาส้วมสาธารณะไทย ระยะที่ สาม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขีดสองพัน

เพื่อให้ประเทศมีซ่วมสาธารณะได้มาตรฐาน
สะอาดเพียงพอปลอดภัย
ส่งเสริมให้คนไทยมีพฤติกรรมในการใช้ซ่วมสาธารณะที่ถูกสุขลักษณะ
ส่งเสริมให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจัดการสิ่งปฏิกูลอย่างถูกหลักสุขาภิบาล
สรุปก็คือว่าไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกไม่ได้บอกว่าห้ามมี
ไม่ได้บังคับขอความร่วมมือ
ก็จะมีการพัฒนาตามที่สาธารณะสิบสองประเภทเช่น
แหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารสถานีขนส่งสถานศึกษาโรงพยาบาล
สถานราชการอะไรประมาณนี้ขอความร่วมมือให้เป็นชักโครก